ร้องได้ให้ล้าน

แฟนของเราสิไม่มา
หลอกให้รอคอยเธอ
จูบแล้วลาไป เลย เรียบร้อยค่ะครับก็ถือว่า

สำหรับการขึ้นมาบนเวทีเป็นครั้งแรก

แล้วก็ร้องเพลงแรกออกมา

ช่วงแรกเสียงเบาเหมือนกันนะ
เป็นห่วงเป็นห่วงกลัวจะไปตั้งแต่เพลงแรก

ไอ กดดันไหมถามจริง
ก็หนูทำเต็มที่แล้วค่ะ หนูทำเท่าที่หนูทำได้
ไอ ฟังจากเรื่องราวของไอแล้ว ไอทำเต็มที่ทุกวินาทีอยู่แล้ว
บนเวทีนี้ก็เหมือนกันค่ะขอให้โชคดีค่ะ

เอาละครับร้องจบไปแล้วนะครับนักสู้ชีวิตของเราเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทและเพลงนี้น้องไอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทน้องไอร้อง
ได้ครับ ร้องได้ ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เยี่ยมมาก ร้องได้ครับถูกต้อง

ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับได้แล้วนะครับ
ไปผ่าตัดให้แม่แล้วค่ะ นี่คือหมื่นแรกในชีวิตของไอเลยไหม ใช่ค่ะ หนูไม่เคยทำงาน ไม่เคยเก็บเงินได้เป็นหมื่นเลยค่ะ ไอคะปกติทำงานได้วันเท่าไหร่คะ วันละสองร้อยบาทค่ะ พอไหมสองร้อยต่อวัน ถ้าถามความเป็นจริงแล้วก็ไม่พอค่ะ
แต่ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ สองร้อยนี่ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่า
เช่าบ้านเลยใช่ไหม เอาล่ะวันนี้ ไม่ค่ะ
ชื่นใจนะ ทีเนี้ยเอาล่ะเรียนเราไม่ได้เรียน ค่ะ

หนูอยากเป็นนักร้องด้วยค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดหนูได้เรียนหนูก็อยากเป็นครูค่ะ
หนูอยากมีกินมีใช้
อยากมีรากฐานที่ดีให้ครอบครัวค่ะ
นั่นคือความฝ่ายฝันของไอ
ก็คือให้ครอบครัวมีความสุข

คุณพี่มีความสุข

คิดว่าเราจะทำได้ขนาดไหน
ก็หนูคิดว่าหนูต้องทำให้ถึงที่สุดค่ะ

ต้องให้ได้ตังค์มาใช้ในบ้าน
จะได้ไม่ต้องทุกคนที่บ้านจะได้ไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องคิดว่าตัวเองเป็นภาระค่ะ

งานแรกที่ได้ทำคืองานอะไร
งานแรกที่ได้ทำคือ

หนูไปเสิร์ฟอาหารในห้าง
ก็ตอนนั้นได้ชั่วโมงละยี่สิบสองบาทค่ะ

ว่าค่ะ แล้วก็
เพราะว่าแม่เริ่มเป็นหนักแล้ว

ก็เลยออกมา

จากคนที่ต้องเรียนหนังสือ
แล้วก็พี่ชายก็มา ล้มป่วย

อะไรที่ทำได้เราก็ทำอย่างสุดความสามารถ ค่ะ
ก็ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็นานทีเดียว
กี่ปีแล้วเนี่ยที่ทำงานมา
ก็สิบปีได้แล้วค่ะ
เก่งมากพี่ปรบมือให้ไออะ

จากเด็กที่เรียนหนังสืออย่างเดียวนะครับ

แล้วก็ออกมาทำงาน
เขาเรียกว่าทำงานก่อนเวลานะครับ

ก็ความแข็งแกร่งก็คงมีให้เห็น
ในจิตใจแล้วก็ร่างกายนะครับ
และวันนี้ก็เป็นการทำงานในอีกรูปแบบหนึ่ง

ซึ่ง ร้องได้ให้ล้านของเราเปิดโอกาสให้ เข้ามาทำงานตรงนี้นะฮะ
ก็ต้องการแปดหมื่นนะครับ
ตอนนี้เพลงที่หนึ่งได้ไปแล้วนะครับ

ก็มาถึงเพลงที่สองกันเลยดีกว่านะครับ
เพื่อที่จะได้ไปให้ไกลที่สุดเพลงนี้ สองหมื่นบาท
และเพลงนี้สำคัญถ้าร้องได้นี่สามารถพาคุณแม่ไปผ่าตัดได้แล้ว นะครับ
ก็ใช้เงินประมาณหมื่นสามใช่ไหมครับ ค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

เป็นไงครับเพลงนี้น่าจะรู้จัก

แสดงว่าไม่เคยร้องเลย
ก็ไม่เคยร้องตามงานค่ะร้องตามก็เคยร้องมั่งค่ะ
เพลงนี้เป็นตัวชี้วัดแล้วล่ะเพราะว่าเพลงนี้ถ้าไอร้องได้
เท่ากับว่าคุณแม่ได้ไปผ่าตัดแล้วก็จะหายเจ็บปวดหายทรมาน

ไอต้อง ทบทวนให้ดี

ฟังไปแล้วสำหรับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องไอครับเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ เอาละมั่นคงและเด็ดเดี่ยว
ไม่ใช้นี่ไม่ใช่ว่าเสียดายใช่ไหม

นะครับเอาละครับงั้นก็ขอให้โชคดี
พร้อมนะ เอาละครับถ้าพร้อมมาเลยครับ พร้อมค่ะ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ สู้ค่ะ
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเพลินทำเกินนาที
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลจะน่ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระในเรื่องที่พอช่วยได้
ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ
บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจเขาห่วงแหน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแข
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
อยู่ข้างใจแต่ไม่ขอเป็นสำรอง
ขออย่าได้มองความซื่อแล้วแปลว่าง่าย
เมื่อเราเจอกันข้างพงลิขิตก็อยากใกล้ชิดมาการห้ามใจ
ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต